จำได้ หมอปลาไปแล้ว
แล้วอยากจะให้ดูอยากจะให้ดู

โอ้โหคุณผู้ชมเรื่องนี้มาดูมาดู
หมอปลาไปถึงนะเป็นยังไงบ้างเบิร์ต

มีเรื่องราวตั้งแต่ก่อนถึงบ้านแล้วดอมคุณผู้ชมน้ำแข็ง
นี่ครับไปถึงบ้านปั๊บหาวจะอาเจียนให้ได้เลย
อืดผอมน้ำตาไหล นี่ครับยืนอยู่หน้าบ้าน
อยู่ครู่ใหญ่ทำใจก่อนนะครับจากนั้นก็เดินเข้าไปในบ้าน
ของลุงออสที่เชื่อว่าถูกผีชูชกแฝงร่าง
ท้องใหญ่แขนขาลีบน่ะนี่เข้ามาแล้ว
พอเข้ามาเท่านั้นแล้วอาการหนักกว่าเดิมครับ
ไอด้วยอาเจียนด้วยน้ำตาไหลเสียงแหบต้องเนี่ยฮะ
ลงนั่งยองอะ ลงนั่งยองบอกว่าโอ้โหสัมภเวสีที่นี่เพียบเลย
คุยพี่หมดอะ ขัด เลย อะไรวะ อืม ดาวขึ้นเลยพี่ อืม ไหวไหมหมอปลา ขัด ลงไปเฉยเลย
หมอปลาถึงขนาดบอกขอตั้งสติก่อนนะคุณผู้ชม
ครับอ้าวขอคุยกับลุงออสเลย
คือหมอปลาบอกต้องการผู้ช่วยใครอะ

ไทยรัฐทีวีเนี่ยมามานี่มามาช่วยหมอปลาหน่อยพยุงลุงออสยืนขึ้นสินะพี่ตีบอกอ้าวได้ได้ได้
ทำงานร่วมงานกันมานาน หมอปลาบอกถ้าติดหนวดติดเขาเนี่ยหมายถึงใครพี่ติเหรอไม่ใช่ บอกลุงออสเนี่ย
ยืนขึ้นมานี่ถ้าติดหนวดติดเขานี่ชูชกเลยนะ หมอปลาบอกอย่างนั้นขอขึ้นไปชั้นสองของบ้านต่อห้องพระเนี่ยพาไปดูดิ
โอ้โหคุณผู้ชมสามรอบได้แล้วมั้งเนี่ยขึ้นไปอาเจียนอีกครับ
แล้วก็หยิบไอ้หุ่นชูชกสองตนเนี่ยบนหิ้งพระเนี่ยลงมาทำพิธี โดยเอาชูชกไปไปวนอยู่ที่หน้าท้องลุงออสอะที่บวมอะ
วนอยู่แล้วหมอปลาก็ขอคุยกับญาติลุงออสครับเป็นการส่วนตัว บอกว่า ญาติ ฟังหมอปลาดีๆนะ
ถ้าหมอปลาทำพิธีปัดเป่าสัมภเวสีให้เนี่ย ถ้าสัมภเวสีออกจากร่างน่ะท้องที่ป่องจะยุบนะ
แต่หมอปลาไม่รับประกันนะว่าลุงออสจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนแต่คิดว่าไม่น่าเกินสามสัปดาห์
โอ้โหญาติได้ยินเท่านี้แหละครับร้องไห้กัน ร้องไห้ญาติยอมไหมญาติยอมอืม
ยอมให้ทำแต่ไปถามเจ้าตัว ไปถามลุงออสลุงออสถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเอาไหม
ว่าไม่เอา ไม่เอาถ้าฉันจะตายไม่เอาฉันมี อีกตั้งหลายอย่างที่อยากจะทำ
ถ้าย้อนเวลา ได้ ลุงออสบอก ว่าจะ ไม่เอา ของชูชก มากิน จะไม่เอา ชูชกมา บูชาด้วย ซ้ำ ไปครับ แต่ ยังดีสิ่งที่ชูชกไปขอ เนี่ยเป็นพระเวสสันดรซึ่งท่านก็มีเกิน ให้ ทุกอย่างเหมือนกัน
คุณอยากได้เหรอคุณ รออีกนิดนึง มันไม่ได้ทรมาน ถ้ามันปวดตลอดโอเคอยู่

นิดหน่อยนะแต่ไม่ถึงกับวูบ
เพราะว่า โรคร้ายมันก็ทำใจอยู่แล้วนะถ้าเป็นโรคร้าย
เลื่อนนิดหนึ่ง เลื่อนหน่อยดีกว่านะเต้เนาะ ครับ อืม

แล้วกำลังใจเป็นยังไงครับ
ปกติอยู่ไม่เป็นไรทำธุรกิจค้าขายอะไรอย่างนี้
นึกว่าจะเป็นอย่างนี้ไงของกินไม่ได้เราไม่รู้ไง
ประเด็นเรื่องใหญ่คือของกินนี่แหละ
ว่าแล้วกินไม่ได้ไม่รู้ ตอนนี้มานั่งคิดก็ไม่น่าเลยนะคะ อืมสายไปแล้วไง
ผู้ชมครับ พอยังทำพิธีไม่ได้เจ้าตัวไม่ยอมหมอปลาบอก เนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่มาเล่านอกบ้าน นักข่าวรู้ไหมว่า
กว่าจะมาที่นี่ได้อุปสรรคเยอะมากเริ่มจากอะไร
ทะเลาะกับพี่น้ำฟ้า ทะเลาะกับพี่น้ำฟ้าก่อนพี่น้ำฟ้าจะไม่ให้มาดอม อ้าว ที่ยืนงอนๆอิดอิดออดๆข้างหลังอะนะ นะ
ตอนแรกพี่น้ำฟ้าจะไม่ให้มาครับคุณผู้ชม
แต่หมอปลาบอกเฮ้ยทำอย่างนั้นได้ยังไง

มาจากเพชรบุรีเนี่ยระยะทางร้อยกิโลเมตรเนี่ย
แล้วเกือบจะเกิดอุบัติเหตุสองครั้ง

หมอปลาบอกขี่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมานะเนี่ย
พอมาถึงบ้านลุงออสก็เข้าใจแล้วพอมารู้ว่าอ๋อ

มันช่วยกันขัดขวางครับหมอปลาว่างั้น
โดยสัมภเวษีที่สิงอยู่ในรูปปั้นชูชก
พอลุงออสไปกินของเส้นแล้วใช่ไหม
มันก็มาสิงหรือมาแฝงร่างลุงออสแทนไง
ขณะที่นางสาวสร้อยฟ้าสุขศรีคนนี้เป็นใครอะ

เล่าบอกว่าจริงนะอยากจะให้หมอปลาทำพิธีปัดเป่าให้
อยากให้สามีอดีตสามีหายไม่ต้องทรมาน
ส่วนทำไปแล้วจะเสียชีวิตก็สุดแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนา
แต่ก็ยังไม่ทิ้งการรักษาแผนปัจจุบันนะ
วันพรุ่งนี้คุณผู้ชมมีกำหนดจะไปทำอัลตราซาวน์ไปดูซิไอ้ข้างในมันเป็นยังไง
หากรักษาไม่หายอดีตสามีน่าจะตัดสินใจอีกครั้ง
ว่าจะยอมให้หมอปลาทำพิธีหรือเปล่า
อันนี้ต้องอยู่ที่เจ้าตัวเขาไง